ครับเรื่องนี้เป็นเรื่องของรักลวงครับผู้หญิงคนนี้เธอมาร้องขอความเป็นธรรม
ค่ะ บอกว่าตำรวจจริงๆแล้วเป็นสิบตำรวจตรีนะฮะ
แต่เขาอ้างตัวหลอกว่าเป็นพันตำรวจตรี อุ้ยอัพยศขึ้นไปอย่างนี้เลยเหรอ?
อัพยศขึ้นไปสูงครับหลอกว่าเป็นตำรวจยศในพันไม่พอ
มาหลอกให้เธอรักจนกระทั่งเธอท้องแล้วบังคับให้เธอไปทำแท้ง โอ้โห
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนักข่าวของเราลงพื้นที่ตามความคืบหน้าทันทีนะครับ
คุณสุชาดาครับนักข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปพบกับผู้เสียหาย
ผู้หญิงคนนี้เธออายุ สี่สิบสอง ปี เธอบอกว่าถูกตำรวจยศ สิบ ตำรวจตรี
มาหลอกให้รัก แล้วก็ยังหลอกว่าเขาเนี่ยมียศสูงเป็นนายพันธุ์
ยศพันตำรวจตรีอีกด้วย จุดเริ่มต้น มันเริ่มเมื่อ สิบ ธันวาคมปีที่แล้วครับ
ปี หกสี่ ผู้ชายด้านขวามือครับที่ใส่ชุดสีกากีเมื่อกี้เนี้ย
จริงๆแล้วเขาคือหมูโด้หมูโด้เนี่ยไปไล่จับโจรในตลาด
ตอนนั้นเธอขายของเป็นแม่ค้าอยู่ในตลาดจังหวะที่ตำรวจไล่จับผู้ร้าย
โปรลิสจับขโมยครับเธอขายของอยู่มันเหมือนกับบุภเพสันนิวาสตอนนั้นน่ะ
อ๋อเหรอ พอตาประสบสายตาด้วยกันปั๊บมันเกิด spark ขึ้นครับ
ก็เลยมีการพูดคุยกันฝ่ายชายมาขอแลกเบอร์โทรศัพท์
ขอแลกไลน์แล้วก็เริ่มทักมาจีบ เธอก็ยอมพูดคุย
เปิดใจคุยกันอยู่ สอง เดือนตามหน้าจอคุณผู้ชมครับ จาก สิบ ธันวาหกสี่ นะ
รักเกิดในตลาดสดนี่นะฮะหลังจากนั้นทักจีบเสร็จปั๊บ
กุมภาหกห้าฝ่ายชายครับคบหาในฐานะแฟนมอบแหวนรุ่นให้
เป็นแหวนเหมือนกับมีมีตราจากดาวอะแล้วอ้างว่าเนี่ยนะ
เป็นแหวนรุ่นพิเศษจะเป็นสัญญาความรักของเราสองคนของเขามีหนึ่งวงหน้าตาแบบนี้
ค่ะ คุณมิ้นคุณผู้ชมครับแล้วให้ผู้หญิงอีกหนึ่งวง
สองคนนี้ใส่แหวนเหมือนกันครับคบหากันมาเก้าเดือนครับ
หมู่โด้พาผู้เสียหายไปที่บ้านของเขาที่นครสวรรค์ก็ไปเจอพ่อกับแม่หมู่โด้นะครับ
บอกว่าจริงแล้วใช้ชีวิตอยู่กินด้วยกันเหมือนกับผัวเมียพูดง่าย
ก็พาไปแนะนำให้ที่บ้านแล้วอะ พ่อแม่ก็รับรู้แล้วว่าอ๋อนี่ผู้หญิงของลูกเหรอเนี่ย
ช่วงที่อยู่ที่บ้านของฝ่ายชายมันมีเรื่องแปลกเกิดขึ้นครับ
ดูภาพตรงกลางที่มีแบงค์เยอะแบงค์พันธุ์เยอะเนี่ย
ให้เงินเดือนผู้หญิงเหรอ ไม่ครับผู้หญิงต้องดูแลค่าใช้จ่ายทุกอย่าง
ค่าน้ำค่าไฟค่าเช่าบ้านค่าเดินทางไปประชุมอะไรต่างๆของฝ่ายชาย
รวมตัวเลข แปดหมื่น บาทโดยประมาณ อะ ถามใจคุณผู้ชม โอ้โห
ถามใจคุณมิ้นว่าถ้าเราเริ่มเจอแบบนี้จะเดินต่อหรือหยุดแค่นี้
อ้าวก็บางทีมันก็ช่วยเหลือกันสามีภรรยาเหมือนคนคนเดียวกันไง
บางช่วงเวลาอาจจะชักหน้าไม่ถึงหลังใช่ไหมอาจจะ เบิกเบี้ยไม่ได้ อืม
อะโอเคถ้างั้นไปกันต่อครับแล้วยังไงต่อ
สิงหาคมล่าสุดปีนี้ครับปรากฏว่าฝ่ายหญิงเนี่ยท้องได้หนึ่งเดือน
ไปบอกข่าวดีนี้กับฝ่ายชายโดโดฉันท้องนะ
แทนที่จะได้รับเสียงเฮปรากฏว่าฝ่ายชายเสียงเข้มแข็งออกมาเลยฮะ
เธอเอาเงินไปห้าหมื่นนะแล้วไปทำแท้ง โอ้โฮ
หมูโด้ให้ผู้หญิงไปทำแท้งครับให้เหตุผลว่าพอดีพี่ต้องออกพื้นที่บ่อย
ไม่ค่อยสะดวกจะดูแลเธอและลูกยังไม่พร้อมช่วงนี้ทำแท้งก่อนนะ
โทษนะคะยังไม่พร้อมแล้วทำไมไม่ป้องกันคะ
นั่นแหละครับฝ่ายหญิงก็ถึงคราวจนแบบนี้ทำยังไงดี
บอกถ้าอย่างนั้นเอาอย่างนี้ได้ไหมขอหลักประกันหน่อยชีวิตคู่

เพราะว่าจดทะเบียนสมรสกับคุณครูคนหนึ่งที่เชียงใหม่ไปแล้ว

คุณผู้ชมคุณมิ้นครับเธอเนี่ยขอจดทะเบียนสมรสก็ไม่ได้
เพราะว่าฝ่ายชายจดทะเบียนกับคนอื่นไปแล้ว
เธอท้องกับฝ่ายชายก็ถูกบังคับให้ทำแท้ง
ไปที่บ้านฝ่ายชายอยู่กับฝ่ายชายก็ต้องจ่ายเงินไปเนี่ยแปดหมื่นกว่าบาท
โอ้โห นี่สามแผลใหญ่ในชีวิตรักแล้วนะครับ
หลังจากนั้นครับด้วยความสงสัย
ผู้เสียหายแอบเอาชื่อนามสกุลของฝ่ายชาย
ไปให้เพื่อนที่เป็นตำรวจด้วยกันตรวจสอบประวัติ
ถึงบางอ้อโป๊ะแตกตรงนี้ว่าจริงแล้วไม่ใช่พันตำรวจตรี
แต่เป็นแค่สิบตำรวจตรีเท่านั้น
ทำไมต้องมาหลอกกันแล้วหลอกกันเล่าแบบนี้
เอกสารต่างนี่คือปลอมทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ฝ่ายหญิงสงสัยเธอส่งเอกสารต่างๆครับ
นี่นะฮะบัตรข้าราชการตำรวจใบขับขี่
ต่างเนี่ยพอเอาไปตรวจสอบ
เธอบอกโอ้โหเข่าแทบสุดมันเสียใจเสียดาย

เธอต้องมาเจอเจออยากให้หมู่โด้รับผลกรรมที่ก่อครับ ตอนนี้เรามาช่วยกันแก้ปัญหาก่อนไหมเอาเด็กออกก่อนไหมเพราะว่าเขาก็จะโตขึ้นทุกวัน อืมตอนนี้เราก็ดูแลไม่ไหวหรอก อืม อืม อืม แล้วตอนนั้นเราเสียใจไหม ก็เสียใจนะจ๊ะยิ่งตอนนี้แบบผู้หญิง
คนก็แบบรับไม่ได้กับพฤติกรรมนี้เลย
ไม่คิดว่าจะเป็นคนแบบนี้เหมือนกัน

มีผู้หญิงอีกหลายคนที่ออกมาแสดงตัว

เนี่ยเอ๊ะไปดูกัน หน่อยมันจะมีแชทนั่นน่ะสิ

หลังจากที่เธอโพสต์เรื่องราวชีวิตรักที่มันล้มเหลวลงไปในโซเชียล
มีคนทักมาครับมีคนทักมาแล้วบอกว่า

ข้อความนี้คุณผู้ชมครับขยายหน้าจอใหญ่
ที่ลงโพสต์ไว้เนี่ยคือดิฉันเอง
ก็เหนื่อยเหมือนกันหมดไปล้านกว่าอยากได้เงิน คืน ว้าย
โอ้โห ล้านกว่าเลยเหรอคะ?

เธอถามเอายังไงดีฟ้องต้นสังกัดได้หรือเปล่า
ตัวของผู้เสียหายเองนะครับเธอก็บอกว่า
อยากให้ต้นสังกัดตรวจสอบคือสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ถ้าตรวจสอบแล้วพบว่านี่คือผิดจริงและผิดร้ายแรง
ต้องลงโทษนะออกจากราชการไปเลย
อย่าเอาไว้คนแบบนี้เดี๋ยวไปหลอกคนอื่นอีกนะครับ
ล่าสุดอ้าวเราก็อยากจะฟังความอีกด้านหนึ่ง
ทีมข่าวเดินทางไปที่บ้านของหมู่โด่
อยู่ที่นครสวรรค์ใช่ไหมฮะ
ปรากฏว่าเดี๋ยวเราไปตามความคืบหน้าตรงจุดนั้น
ในขณะที่บ้านของหมู่โด่ซึ่งเป็นบ้านที่น้องนางสาวเกตผู้เสียหายเนี่ย

พบว่าหมูโด่เนี่ยอยู่ในบ้านนะ
รถเนี่ยจอดอยู่พยายามเรียกแต่ไม่มีการตอบรับกลับมาจากคนในบ้าน
โทรไปถามว่าโทรติดไหมโทรติดนะครับ
แต่มีเสียงตอบมาปลายสายบอกว่าไม่สะดวกให้ข้อมูลใด
เรื่องนี้เดี๋ยวคงต้องรอติดตามความคืบหน้า
ในขณะที่เราสอบถามไปที่โฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

หลังจากนี้ก็คงต้องตามคู่ขนานกันแหละครับ
ว่าทางสตชจะออกมาชี้แจงกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้อย่างไร
เดี๋ยวมีความคืบหน้ามีบทสรุปทั้งในฝั่งของฝ่ายชาย
แล้วฝั่งต้นสังกัดคือสตชจะรายงานให้ทราบต่อไปครับ